มีภาพภาพหนึ่งแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

พาลูกชายมารักษาอาการทางเดินติดเชื้อ

ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน

เดินออกมาลูกเดินออกมาจากห้องเนี่ย

แล้วก็ตาแดงด้วยมีลักษณะเหมือนเลือดอยู่ในตา

แดงมากและใต้ตาช้ำและเด็กมีอาการภาวะ

แม่เนี่ยตกใจนะฮะ
รีบไปถามโรงพยาบาลว่าเกิดอะไรขึ้น

ว่ามันเกี่ยวเนื่องจากผลกระทบ

โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนก็เลยออกมาแจงเรื่องนี้แล้ว
จากกรณีนี้ที่สังคมออนไลน์มีการแชร์ภาพ
ใบหน้าของเด็กชายฝาแฝดอายุประมาณสามขวบ
ภายในตาดวงตาทั้งสองข้างแดงห้อเลือด
และใต้ตามีรอยเขียวช้ำด้วยนะคะ
จนเด็กร้องไห้แล้วก็มีอาการหวาดภาวะ
ภาพดังกล่าวคนที่แชร์ออกไปก็คือแม่ของเด็กนั่นแหละ
และระบุเนื้อหาบอกพาลูกชายไปดูเสมหะ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านศรีลมบอกแค่นี้ก่อน
แล้วก็มีนักกายภาพบำบัดสาววัยรุ่นของโรงพยาบาล
ดูดเสมหะให้ลูกชาย
ระบุว่าในลักษณะเกินกว่าเหตุ
เพราะเด็กร้องและเกร็งขณะดูดเสมหะ
คุณแม่บอกว่าโอ้โหจะดูดลึกลงไปขนาดนั้นเลยเหรอ
จะให้ลูกฉันแบบว่าอาเจียนออกมาทั้งไส้ทั้งพุงเลยหรือไง

และมีรอยช้ำทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะคะตาแดงมากนะฮะ

นักกายภาพบำบัดคนดังกล่าวเนี่ย
ใช้วิธีที่เหมาะสมหรือเปล่า
การที่เด็กร้องไห้ทำไมไม่ใช้วิธีผ่อนคลายให้เด็ก
แต่กลับใช้วิธีการล็อกตัวแล้วก็ดูดเสมหะ
ทั้งที่เด็กยังร้องไห้อยู่เลย
จากนี้ยังไล่คุณแม่ออกจากห้องด้วยนะคะ

เขาระบุว่าถ้อยคำหยาบคายเลยนะ
กระทั่งเสร็จสิ้นการดูดเสมหะ
แม่ก็ไปพบเด็กลูกของตัวเองเนี่ย

และออกมาจากโรงพยาบาลก็หวาดภาวะ
ไม่อยากอยู่ในโรงพยาบาลต่อไป

เดี๋ยวจะให้น้ำตาเทียมไปหยอดรักษานะ
แต่การคำว่าให้เนี่ยไม่ได้ให้เปล่านะ
คิดค่าน้ำตาเทียมเพิ่มเข้าไปด้วย

ออกแถลงการถึงกรณีดังกล่าวแล้วค่ะ
บอกว่าผู้ป่วยเป็นเด็กอายุสามขวบ
ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลเป็นกรณีฉุกเฉิน
จากการติดเชื้อทางเดินหายใจ
อาการก็คือหายใจลำบากอยู่ในสภาวะวิกฤต
โดยทีมแพทย์พยาบาลนักกายภาพบำบัด
การรักษาประกอบด้วยการให้ยาปฏิชีวนะพ่นยา
และเคาะปอดเพื่อดูดเสมหะที่อุดกั้นภายในหลอดลม
ผู้ป่วยได้รับการรักษาจนพ้นภาวะวิกฤต
ในวันต่อมาการรักษาในหอผู้ป่วย
ซึ่งการทำของนักกายภาพบำบัด
ยังคงเป็นองค์ประกอบสำคัญของการรักษาผู้ป่วย
เกิดภาวะเลือดออกใต้เยื่อบุตาขาว
สภาวะนี้เกิดขึ้นจากการร้อง
การไอของเด็ก
ทำให้เส้นเลือดฝอยในเยื่อบุตาขาวแตก
สภาวะนี้ดูจากภายนอกแม้ดูน่ากลัว
เหมือนถูกทำร้ายแต่ไม่ได้เกิดความรุนแรง
หรือการกระทบกระแทกที่ศีรษะหรือในตาแต่อย่างใด
อันนี้เป็นคำชี้แจงจากโรงพยาบาล
หลังตรวจพบสภาวะนี้แพทย์เจ้าของไข้ได้มาตรวจประเมิน

และได้แนะนำให้ตรวจเพิ่มเติมกับจักษุแพทย์
นี่นะคะโดยผู้บริหารโรงพยาบาลได้แก้ไขเหตุการณ์นี้ซึ่งเกิดขึ้น สิบเจ็ด มีนาคม
ผู้ป่วยและญาติได้มาพบผู้บริหารของโรงพยาบาลเพื่อรับฟังคำชี้แจง
ได้รับการตรวจตรวจประเมินจากจักษุแพทย์
และคำแนะนำการดูแลรักษาเรียบร้อยแล้ว

โรงพยาบาลก็ยืนยันเหมือนไม่ได้จับเด็กทรมาน
ไม่มีมันเป็นผลข้างเคียง
นะครับแต่ว่าแบบนี้เราก็กลัวไงถ้าเราจะลูกเล็กไปนะฮะ
เด็กก็กลัวอยู่แล้วจะมาใส่ท่ออะไรที่ปากที่จมูกแบบนี้นะครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเวลาได้ยินเสียงร้องไห้ของลูกของลูกเนี่ย
ใจมันสลายนะ ค่ะ ใช่ฮะ